แล้วคราวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่

เด็กสามคนไปเล่นสระนี้ใหญ่ไหม

ประวัติมีคนตายมาแล้วห้าหกคน โอ้ย แล้วถึงได้มีป้ายเตือน เนี้ยนะ ป้ายเตือนไว้แล้วไง ประธาน

บอกแล้วป้ายเตือนก็มีแล้วเด็กกลุ่มนี้ก็เคยเตือนแล้วด้วย
คนไปเล่นน้ำกันหนึ่งคนจมไป

เหตุสลดใจครั้งนี้เกิดขึ้นสี่โมงครึ่ง

ในบ่อน้ำกลางหมู่บ้านปรัฐวิกร

แยกสามถึงแปดนะครับ

ในที่เกิดเหตุเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่มาก

นักประดาน้ำจากป่อเต็กตึงมา
เริ่มปฏิบัติการค้นหาใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมง
ก็เจอร่างแล้วเอาขึ้นฝั่งครับ
สภาพศพเนี่ยน้องไม่สวมเสื้อผ้านะครับ

แล้วก็นุ่งกางเกงขายาวสีดำนี่ฮะ
ทราบชื่อต่อมาคือนายนัทธวุฒิหรือว่าต้นเอ้ย

มัธยมแล้วจะบอกว่าอ่านป้ายไม่ออกก็ไม่ใช่ไง

ก็ชวนต้องบอกบอกกันตรงว่าชวนกันไปเล่นแหละ ชวนกันไปเล่นแหละ

ทำใจไม่ได้กับความสูญเสียฮะเนี่ยครับ
สงสารญาติญาติจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์นะครับ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยต้นกับเพื่อนรวมกันสามคนนะ
น่าจะเป็นอีกสองคนเมื่อกี้ครับโอ้โหนี่คุณพ่อหรือเปล่าเนี่ย
ต้องเอายาดมให้เลย นะฮะชักชวนกันมาเล่นที่สระน้ำ
จากนั้นต้นเนี่ยจมน้ำหายไปเพื่อนก็ตะโกนขอความช่วยเหลือ
จริงมีผู้ชายคนหนึ่งนะคุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งพยายามจะมาช่วย
แต่เขาเกิดเป็นตะคริวก็เลยช่วยไม่สำเร็จ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่โอ้โหผมไม่อยากจะคิดว่าถ้าพี่ที่ลงไปช่วย
ขณะลงไปช่วยเขาเป็นตะคิวอะไรจะเกิดขึ้นซ้ำอีก
ขณะที่นายวิสูจน์ศรีฮานนท์อายุเจ็ดสิบเจ็ดครับท่านเป็นประธานชุมชน
บอกกับทีมข่าวบอกว่าโอ้โหคุณนักข่าวบ่อนี้มันลึกมันเป็นสระของหมู่บ้าน
สมัยก่อนก่อนจะมีหมู่บ้านนี้เขาก็ขุดดินตรงนี้แหละ
ถมทำหมู่บ้านอ๋อเข้าใจแล้ว ปัจจุบันเขาก็พัฒนาเป็นสวนสาธารณะ
เห็นไหมต้นไม้รอบสระเต็มเลย นะครับลูกบ้านก็มักจะพาลูกมาให้อาหารปลากัน
อย่างที่ผมบอกครับเคยมีคนพลัดตกน้ำ
ไอ้ช่วยได้ก็มีไอ้ช่วยไม่ทันก็ห้าหกศพมาแล้วนะในประวัติ
หมู่บ้านต้องปักป้ายเตือนครับแล้วเคยเตือนเด็กกลุ่มนี้แล้วด้วย
ประธานชุมชนบอกเคยเตือนเด็กกลุ่มนี้แล้ว
แต่น้องไม่ฟังครับมาเล่นน้ำอีกฮะเอาลองฟังท่านประธานชุมชนหน่อยฮะ
แต่พ่อเขาวิ่งมาช่วยทำ ครับ ผมก็ทำป้ายเตือนไว้ตรงนี้ก็ทำแล้วเด็กพวกนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ

เฉยตอนนี้ คนชาวบ้านเขาบอกมันมัน มันมีคนตายแล้วเดี๋ยวก็มันก็มีจะมีมา ตายตัวแทน

เจ้าหน้าที่นำศพส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวศนะครับ

รับศพประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป

ต่อให้มีป้ายเตือนนะครับ
มันก็แหมอยากเล่นนะเนาะเด็กอะ
แต่นี่แหละครับในเมื่อชุมชนเขามีป้ายเตือนแล้ว
พ่อแม่ผู้ปกครองท่านต้องกำชับดูแลบุตรหลานของท่าน
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับ

เวลาเห็นคนร้องไห้กอดศพลูกเนี่ยนะ
เข้าใจใจไม่ดีไม่อยากอ่านเลยข่าวแบบนี้
ผมบอกตรง นะครับ ค่ะ